เอามาดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
ลูกจ้างชาวพม่าอายุสี่สิบปีถูกนายจ้างไล่ออกจากงาน

กลับมาครั้งใหม่พร้อมกับปืนลูกซองนะคะ

คนในครอบครัวก็แอบหลบอยู่ในบ้าน

ยิงปืนขู่อยู่ที่หน้าบ้านเลยยิงปืนขึ้นฟ้านะคะ

พอแจ้งไปตำรวจรีบเข้ามาระงับเหตุ
แต่ในช่วงที่เข้ามามีการยิงปะทะกันด้วยนะ
และตำรวจก็มีความจำเป็นที่จะต้องยิงเขาด้วยนะคะ

เดี๋ยวมีภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ดูด้วยค่ะ

เป็นการยิงปะทะกันระหว่างหนุ่มพม่าอายุสี่สิบปี
ถูกนายจ้างไล่ออกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ

ผู้ก่อเหตุและตำรวจได้รับบาดเจ็บรวมสามคนด้วยกันนะคะ
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ในช่วงที่ตำรวจสพเมืองปราจีนบุรี
ปิดล้อมภายในวัดเนินดินแดงหมู่
ที่เจ็ดตำบลบ้านพระอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ปิดล้อมเพื่อติดตามจับกลุ่มนาย
ธนัดซินไมหรือว่าซออายุสี่สิบปี

หลังจากก่อเหตุอยู่ที่หน้าบ้านของนายจ้าง

ในมือถือปืนลูกซองและสะพายเครื่องกระสุน
คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าเขาเอาปืนบุกเข้าไปที่บ้านอดีตนายจ้าง
เกิดจากความแค้นค่ะที่ถูกไล่ออกจากงาน
แต่ขณะเกิดเหตุอดีตนายจ้างไม่อยู่บ้านนะคะ
ก็เลยยิงปืนขึ้นฟ้าข่มขู่คนในบ้าน
แล้วก็วิ่งหลบหนีไปในวัดที่เกิดเหตุ
ซึ่งตอนที่ตำรวจเข้าไปปิดล้อมจับกลุ่ม
ก็มีเสียงปืนดังขึ้นเป็นระยะเป็นระยะท่ามกลางการทำงาน
เพราะตรงนั้นจากที่คุณผู้ชมเห็นในคลิป
มืดมากนะแม้จะเป็นวัดนะคะ
แต่วัดเขาก็ไม่ได้เปิดไฟนะคะตำรวจก็มีแค่ไฟฉายในฉายไปฉายมานะคะ
จากนั้นมีการระดมกำลังตำรวจกว่า สามสิบ นายเข้าไปสนับสนุน
กระจายกำลังปิดล้อมวัดเนินดินแดง
แบ่งกำลังตำรวจส่วนหนึ่งเข้าไปตรวจค้นภายในวัดตั้งแต่ป่าช้า
สงสารตำรวจนะ มืดแค่ไหนก็ต้องไปนะ
ทำหน้าที่นะคะป่าช้าก็ต้องไปกุฏิพระก็ต้องไปนะคะ
ก็ต้องรบกวนพระสงฆ์องค์ขเจ้าในช่วงเวลากลางคืน

ต่อมาเจ้าหน้าที่ไปพบว่าในซอได้หนีออกทางด้านหลังของวัด
แล้วก็มีชาวบ้านที่รู้จักกันพยายามเกลี้ยกล่อมให้วางอาวุธปืน

แต่ระหว่างนั้นมีตำรวจขับรถกระบะผ่านไปพอดีเลยค่ะ
ซอเขาตกใจแล้วก็ตัวเองเนี่ยก็ยังกลัวการจับกลุ่มอยู่นะคะ
ก็เลยใช้อาวุธปืนลูกซองยิงใส่รถตำรวจ
ทำให้เกิดการยิงต่อสู้กันขึ้นที่บริเวณนั้น
ก่อนที่นายซอจะวิ่งหนีเข้าไปในวัดอีกครั้ง
และไปถูกจับกลุ่มได้ที่ประตูทางเข้าหน้าวัด
พร้อมปืนลูกซองแบบพับฐานหนึ่งกระบอกเครื่องกระสุนอีกสิบเจ็ดนัด
จากการตรวจสอบพบว่านายซอถูกยิงด้วยนะคะ
ในช่วงที่มีการยิงปะทะกันกับเจ้าหน้าที่
ในซอยถูกยิงที่ด้านหลังหนึ่งนัดกระสุนฝังในด้วย
ส่วนความเสียหายอื่นรถกระบะของตำรวจถูกยิงกระจกซ้ายกระจกขวาได้รับความเสียหาย
ตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองปราจีนบุรีก็ได้รับบาดเจ็บ
จากเศษกระจกที่มันบาดตามร่างกายสองนายค่ะ
นางสาวปัธมาสมภาพสิงห์อายุ
แปด ปีผู้เห็นเหตุการณ์เปิดเผยกับทีมข่าวของเรานะคะบอกว่าก่อนเกิดเหตุ

ถูกไล่ออกหนึ่งเดือนที่ผ่านมา

ถืออาวุธปืนลูกซองและเครื่องกระสุนเข้ามาในบ้านเลย
ถามหาอดีตนายจ้าง
ก็คือนายสมบัติโสภานายสมบัติโสภา
เป็นคุณอานะคะของคนที่เล่าเรื่องนี้ให้เราฟัง
ขณะที่เกิดเหตุคุณอาไม่อยู่บ้าน
เพราะว่าไปรับเหมาก่อสร้างที่ปากช่องที่เมืองโคราช
ก็เลยขอให้กลับมาพูดคุยกันวันอื่น
ซอได้ยินแบบนั้นไม่พอใจเป็นอย่างมาก
ก็เลยยิงปืนขึ้นฟ้าข่มขู่ไปหลายนัดนะคะ

เขาก็ไม่ได้อยู่เนี่ยประมาณเกือบเดือนแล้วแหละแล้วอยู่ดีดีอะวันนี้เขาก็โผล่มา

แล้วเขาก็เอาปืนจี้เข้าไปในบ้านจี้ไปหาแฟนหนู
แล้วก็หนูก็เลยเดินออกไปที่แรกหนูไม่รู้ว่ามันเป็นปืนปืนจริงหรอก

ทีนี้หนูก็ถามมีอะไรเขาก็ถามหาอาหนูนะ

ก็บอกว่าเอาเขาไปอยู่ปากช่องไปเหมางานที่ปากช่อง
แล้วทีเนี้ยเขาก็เลยบอกว่านี่บอกมีอะไร
ค่อยๆคุยแล้วเขาก็ขึ้นกูมึงเขาก็บ่นของเขาแหละ

เดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกับเขาเพราะเขาจะมาพรุ่งนี้เขาจะมาส่งลูกเขามาเรียนที่นี่
เออแล้วทีนี้เขาก็ไม่ฟังเขาก็บอกว่ากูมีปืนนะ
นี่ก็เลยเขาก็เลยใช้ปืนเขายิงบนฟ้าที่แรก

ทีนี้แฟนหนูบอกไม่ใช่ของปลอมแล้วหนู
ส่วนปืนที่ใช้ในการก่อเหตุในซอ
เขาไปขโมยชาวบ้านมานะคะ

นายเฮงหลีแซ่หลิมอายุเจ็ดสิบปีค่ะ
ก็เดินทางไปแจ้งความที่สพเมืองปราจีนบุรี
บอกว่าอาวุธปืนลูกซองและเครื่องกระสุนดังกล่าว
เป็นของน้องชายที่นายเฮงหลีเก็บไว้ในบ้านพัก
แต่ถูกในซอขโมยไปแล้วก็เอาไปก่อเหตุ
ด้านในซอนะคะหลังจากที่ช่วงเวลาที่มีการปะทะกันกับเจ้าหน้าที่

ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศ
คาดว่าจะออกจากโรงพยาบาลพรุ่งนี้
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาในซอน
ฐานพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน
ขัดขืน ขัดขวางเจ้าพนักงาน มีอาวุธปืน มีเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและพกพาอาวุธปืนไปในที่ทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ